คลิปนี้เหตุการณ์นี้ก็อยากจะถามความเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกัน
มีผู้หญิงคนนึงเขาแอบถ่ายหมาตัวหนึ่ง
กระโดดขึ้นไปบนกระโปรงหน้ารถของเธอ
ขณะที่เธอปิดคลุมผ้าเอาไว้อย่างดีแบบนี้
แล้วก็ไปกัดไปแทะรถของเธอจนเสียหาย

แล้วก็เอาคลิปนี้ค่ะไปให้เจ้าของสุนัขตัวนี้ดู

เจ้าของบอกว่าให้ไปเรียกร้องค่าเสียหายกับหมาตัวต้นเหตุแทน

คุณผู้ชมเธอแอบถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ตัวการเป็นหมาพันธุ์ผสมของข้างบ้าน อ่า
หลักฐานชัดเจนนะคะจำนวนด้วยหลักฐาน
เป็นเจ้าของรถนี่คือใจไม่ไหวแล้วอะ

อันนี้เป็นหน้ารถของผู้หญิงคนนี้

แล้วที่สำคัญเอาผ้าคลุมเอาไว้อย่างดีนะคะ
ถูกเจ้าหมาตัวนี้ทั้งตะกุยทั้งกัดทั้งแทะอย่างที่เห็นค่ะ

ประกันยังทำอะไรเจ้าของหมาไม่ได้

เจ้าของไม่ไปอย่างเดียวให้ไปเอาเรื่องกับหมาโน่น
กระโปรงรถบังโครนข้างยับเยินประกันก็รับผิดชอบไป
จำไว้นะเลี้ยงหมาพรบคุ้มครองสัตว์ทำอะไรหมาไม่ได้
หมาทำก็ไปเอาเรื่องกับหมาไม่เกี่ยวกับเจ้าของ
แต่ถ้าลองหมาโดนกระทำเต้นหาคนรับผิดชอบทันที
นี่กฎหมายประเทศไทย ผู้หญิงคนนี้ยังโพสต์
ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถของเธอนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมทั้งรอยเขี้ยวที่บังโครน
รอยที่กระจกหน้าแล้วก็ฝากระโปรง
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้ามาแสดงความเห็นค่ะว่าเรื่องแบบนี้คงจะไปโทษหมา
หรือว่าดำเนินคดีกับหมาไม่ได้แต่ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับเจ้าของหมา
หากบริษัทประกันภัยไม่ฟ้องร้องเจ้าของก็สามารถไปฟ้องศาลเรียกร้องค่าเสียหาย
ในฐานะที่ถูกละเมิดได้นะคะ ค่ะ